อันนี้มันเป็นความคืบหน้าที่มันไปเกี่ยวเนื่องกับ
ทีนี้ตำรวจค่ะเขาก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ไปบุกรวบหนุ่มอ่างทองพร้อมอาวุธปืน
แล้วก็มีกระสุนอีกหลายรายการนะคะก็ขยายผลมาว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ
เนี่ยนะคะตำรวจก็นำหมายค้นของศาลจังหวัดอ่างทองที่ สิบสองทับสองห้าหกสาม
ไปตรวจค้นร้านพรพรมอาคารพาณิชย์เลขที่ สิบเก้า
ถนนสุวพันธ์สองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
ก็ไปตรวจค้นที่ห้องนอนชั้นบน
ไปพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากค่ะ
และยังไปพบท่อเก็บเสียงหรือไซเลนเซอร์หนึ่งอัน
ซึ่งมันเป็นแบบเดียวกับที่นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือผอ.ก๊อฟ
ผู้ต้องหาชิงทองกลางห้างลบบุรีเนี่ยใช้ก่อเหตุด้วย
ยังมีปืนสั้นจุดสองสองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ปืนลูกซองแฝดหนึ่งกระบอก
ปืนยาวจุดสองสองสองกระบอก
มีปืนพกกึ่งอัตโนมัติ สิบเอ็ด มม หนึ่งกระบอก

และก็มีชิ้นส่วนชุดประกอบปืนยาวเจ็ดกระบอกด้วยกันนะคะ
นอกจากนั้นยังมีกระสุนปืนเก้ามมสองร้อยเจ็ดนัด
กระสุนปืนจุดสี่ห้าร้อยห้าสิบนัด
กระสุนปืนจุดสองสอง ห้าร้อยสี่สิบห้านัด

ก็ไม่น่าจะเก็บไว้ใช้เองคนเดียวนะคะ
นายชัยยศพลอยรัศมีกุลอายุ สี่สิบสี่ ปี ลูกเขยเจ้าของร้านรับค่ะ
บอกว่าเป็นเจ้าของปืนและเครื่องกระสุนดังกล่าว
แต่เขาอ้างว่าเขาเป็นคนชอบยิงปืน
ส่วนท่อเก็บเสียงและไซเลนเซอร์ก็สั่งซื้อจากออนไลน
ก็คือจะบอกว่านี่เขาเก็บไว้ใช้เองทั้งหมดนะคะ
ทางด้านพันตรวจเอกวิชัยนาวินอนันต์ผู้กำกับการสภเมืองอ่างทองก็บอกว่า
จากการเข้าตรวจค้นจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สอบสวนขยายผลค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องท่อเก็บเสียงจากคดีชิงทองกลางเมืองลบบุรี
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่านายชัยยศนี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่สั่งท่อเก็บเสียงชนิดนี้มาด้วย
และทางการสืบสวนยังพบว่านายชัยยศสะสมอาวุธปืนไว้จำนวนมาก
ก็เลยนำมาซึ่งการขอหมายสารไปตรวจค้นดังกล่าวค่ะ เบื้องต้นเนี่ย
ตัวนายชัยยศก็ถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตได้
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีนะคะซึ่งถ้าหากว่ามีการสอบสวนแล้วพบว่า
มีการขายอาวุธผิดกฎหมายด้วยเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องดำเนินคดีกันอีกนะคะ ใช่ค่ะ